และแน่นอนนะคะว่าเพียงแค่คุณใช้หัวใจของคุณนำทางและไพ่จะสื่อสารกับคุณค่ะ
ในวันนี้นะคะ หัวข้อที่จะมาให้คุณได้เลือกสรรนะคะ
ก็คือหัวข้อในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหน

เรามีกองไพ่ให้คุณเลือกทั้งสามกอง

ทำนายทายรัก ทำนายทายทักกับทำนายไทยรัฐ
ให้เวลาเพื่อนๆทุกคนอธิษฐาน
โดยใช้จิตของคุณสื่อสารกับไพ่
ที่จะมาสื่อสารผ่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ
ผ่านกองไพ่ทั้งสามกองนี้ค่ะ
สำหรับท่านนะคะที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหน

เราจะให้คุณดึงดูดนะคะ
มองมาค่ะที่กองไพ่อันนี้นะคะ

และเรานะคะจะมาเปิดทีละใบไปพร้อมๆกันค่ะ

สำหรับใครนะคะที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้ค่ะ

บอกได้เลยนะคะโอ้โหมีแต่ไพ่เหรียญนะคะ

แต่ในไพ่เด็กถือเหรียญนะคะของคุณ

หรือได้เจอกับเพื่อนๆนะคะในที่ต่างแดนได้ค่ะ
คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้ทำงานเสริม
แล้วก็ได้รับโอกาสจากคนรอบข้างค่ะ
ใครที่กำลังเล็งหรือมองหาอาชีพเสริมใด
หรือคุณสนใจในการลงทุนในด้านต่างๆนะคะ

หรือจะไปเออเล่นเหรียญคริปโตอะไรแบบนี้นะคะ

ห้าเหรียญเนี่ยจริงๆแล้วคือเวลาได้มักจะได้มายาก

ดังนั้นถึงแม้ว่าข่าวดีของคุณเนี่ยจะเป็นเรื่องเงินเงินทองทอง

ใช้เงินคุณเยอะค่ะได้มาแล้วก็หายไป
ดังนั้นก็อาจจะต้องรูดซิปกระเป๋าให้แน่นเข้าไว้ค่ะ
แอบมาดูหน่อยนะคะว่า ห้า เหรียญที่ขึ้นมาเนี้ย

เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้ดีใช่ไหมคะ
แต่เคยลองถามตัวเองไหมคะว่าจริงๆแล้วตัวเองเนี่ย

สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาเลยนะคะไพ่พระโอ้โหขนลุกสู้เลยทีนี้
ไพ่พระมาบอกเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณเดินทางตามหามานาน
บางครั้งคุณอาจจะมาผิดที่ผิดทางก็ได้
ลองกลับไปถามใจของคุณให้ดีค่ะว่า
ใจลึกของคุณแล้วเนี่ยต้องการอนาคตในด้านไหนกันแน่
แต่ตอนนี้ค่ะภายภาคหน้าของคุณเนี่ยเป็นไพ่ควีนเหรียญ
จริงๆคุณจะต้องมีฐานะที่ดี
มีอุดมไปด้วยทรัพย์สินรวมถึงบริวารด้วย
แต่ในตอนนี้ค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยทำอะไรยังติดติดขัดขัดอยู่
ดังนั้นค่ะในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เข้ามาบอกแล้วนะคะ

ถ้าคุณได้ล่วงรู้แล้วนะคะว่าใจของคุณเนี่ยกำลังติดชะงักอยู่ตรงไหนค่ะ
คุณเอาอดีตของคุณที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็นำพานั้นไปสู่อนาคตอันสดใสของคุณได้ค่ะ

ใน สามถึงห้า เดือนหลังจากนี้ค่ะ
คุณจะมีทรัพย์สินอะไรบางอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันค่ะ
ตอนนี้ค่ะใครหลาย ๆ คนถ้าเกิดนะ
อยากได้นะคะ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นมือถือ แล็ปท็อปคอมพิวเตอร์
บอกเลยค่ะว่าคุณจะได้ค่ะ
แล้วได้มาแบบไหนคะได้มาแบบมีคนประทานเอามาให้คุณเลยนะคะ

ถ้าคุณทำงานอยู่ค่ะ บริษัทของคุณเองอาจจะกำลัง revise นะ
หรืออาจจะมีการเออเพิ่มทรัพยากรให้กับคุณค่ะ

ถ้าเป็นช่วงเช่นเดือนเมษาวันหยุดหรืออะไรก็ตามแต่

ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ อาจจะซื้อมือถือให้กับคุณ
หรือมอบของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับคุณ
แต่มีค่าทางใจอย่างยิ่งใหญ่ยิ่งยวดมากๆเลยค่ะ

ควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง
บอกเลยค่ะว่าไปปังอลังเวอร์ค่ะ
แต่ถ้าคุณเป็นคุณผู้ชายที่เข้ามาเลือกไพ่กองนี้นะคะ

ดังนั้นนะคะพี่นอบพี่เทาเข้าไว้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณสามีก็ไปพี่นอกพี่เทาคุณภรรยานะคะ
ถ้าคุณเป็นคุณผู้หญิงก็บอกเลยค่ะว่า
คุณต้องคุมสามีของคุณให้อยู่หมัดค่ะ

เขาจะหงอให้เราค่ะ ไม่ใช่หงอธรรมดานะคะ
โอ้โหหงอแบบว่ายอมคุณนะคะ
สยบแทบเท้าเบื้องพระบาทกันเลยทีเดียว
แอบมาดูต่อให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะคะว่า
ทำไมคะถึงมีเกณฑ์ใช้เงินซะเยอะจังเลย

อืมรักสบายอย่างเรานะคะ

ต้องเก็บเงินได้เป็นก้อนเป็นล่ำเป็นสัน
ทำยังไงดีคะเรามาเสริมดวงกันหน่อยดีกว่า

พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณค่ะ

แถมหนึ่ง สองแถมหนึ่ง อะไรแบบนี้

ช่วงนี้ค่ะถ้าคุณอยากเสริมดวงให้สิ่งดีๆของคุณเข้ามาอีก
กองนี้น่าอิจฉาจริงๆเลยแม่เจ้า
คุณนะคะ ไปทำอะไรที่อยู่ใกล้น้ำค่ะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามาหาคุณ

เสริมดวงค่ะ ให้ตัวเองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา
แหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ให้อะไรกับคุณได้มากกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินการลงทุน
ก็มีเขาเรียกว่าคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงและก็คุณผู้ชาย
และขอหนึ่งใบเลยนะ สรุปจบให้กับคุณ

จงทำนะคะในทุกสิ่งทุกอย่าง
อย่าเอาแต่คิดค่ะอย่าเอาแต่ระแวงอย่าเอาแต่ระวังค่ะ
ตอนนี้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาข่าวดีมาให้กับคุณแล้วนะคะ
ขึ้นอยู่กับคุณค่ะว่าจะรับมันเอาไว้ไหม

พิมพ์ด้านล่างเลยนะคะว่ารับไม่ถ้วนนะคะ

และนี่นะคะก็คือไพ่กองที่หนึ่งกับในหัวข้อวันนี้ค่ะ
ในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะนำพาข่าวดีด้านไหนมาให้กับคุณ
ถ้าเกิดคุณเลือกแล้วนะคะนำไปปรับใช้รับพลังงานบวกไป
แล้วก็สร้างเสริมกำลังใจให้กับตัวเองมั่นใจเข้าไว้นะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่สองกับหัวข้อในเดือนนี้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหนมาให้กับคุณคะ
มาดูกันค่ะว่าในเดือนนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหน มาให้กับคุณทุกคน
ลุ้นกันไหมคะ ทางนี้ก็ลุ้นมากจริงๆนะคะ
ใครเลือกกองนี้จับตาจับหัวใจของคุณเอาไว้แน่นๆ
แล้วไปให้ไพ่ทำนายกันนะคะ
เราจะยังไม่เปิดไพ่ให้กับคุณเห็น
เพราะอะไรคะลุ้นไปด้วยกันตื่นเต้นกันเหลือเกิน
มีใครกำลังรอคอยข่าวดีอะไรอยู่ไหมคะ?

สำหรับกองนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหนมาให้กับคุณ
ใบแรกมาก็ประสบความสำเร็จซะแล้ว
หกคทาค่ะเป็นไพ่ที่จะบอกเลยนะคะว่า
ทุกคนค่ะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้อย่างดี
แต่คุณเป็นคนที่ต้องสำเร็จแบบช้า
อารมณ์ถ้าทำอาชีพทำงานเนี่ยเขาก็บอกว่า
กองนี้เหมาะกับการทำงานข้าราชการนั่นเอง
หรือค่อยๆไต่เต้าตั้งแต่เลเวลล่างนะ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
แต่พอมาถามกันค่ะว่าในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะนำพาข่าวดีด้านไหนมาให้กับคุณค่ะ
สิ่งที่คุณกำลังรอคอยคำตอบ
เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณที่เคยผ่านมาในอดีต
อาจจะมีเรื่องราวของความสับสนกังวลใจแล้วก็วุ่นวายใจ
ในเดือนนี้ค่ะมันกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีแล้ว

ลองแอบดูหน่อยค่ะว่าหากคุณเจอปัญหาหรือติดขัดอะไร
ที่เขาบอกกันมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารว่าอะไรคะ
มันอาจจะมีเบื้องลึกเบื้องหลังบางอย่างค่ะ
ที่คนที่เลือกกองนี้เนี่ยคุณอาจจะพลาดไป
หรือว่าไม่ได้มองเห็นในจุดนั้น แปลว่าอะไรคะ?
โอ้โห บอกเลยนะคะว่าอะไรที่คุณทำไม่ได้
สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกแล้วค่ะว่าท่านได้ส่งคนเข้ามาช่วยคุณแล้วเรียบร้อยนะคะ
ดังนั้นคนที่เลือกกองนี้คุณต้องมองหาค่ะ
รอบข้างของคุณเองนะคะกัลยาณมิตรที่ดีของคุณเอง
หัวหน้างานเพื่อนร่วมงานลูกค้าลูกน้องและบริวารของคุณ
จะนำพาหรือจะมาช่วยเหลือคุณได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ดังนั้นตอนนี้ค่ะถ้าคุณกำลังพลาดหรือว่าไม่รู้ในเรื่องไหนค่ะ

เขาจะเป็นคนมาบอกค่ะว่าวิธีการที่คุณจะทำให้มันประสบความสำเร็จง่ายขึ้นนั้นคืออะไรค่ะ
อารมณ์สับสนอารมณ์กังวลใจไม่ได้ดั่งใจของคุณ
เราบอกคุณแล้วนะว่ากองนี้ค่ะ คุณจะสำเร็จ
สำเร็จช้าแต่คุณจะสำเร็จนะคะ
สิ่งที่คุณไม่มั่นใจทิ้งไปให้หมดค่ะ
เพราะอะไรคะหนึ่งดาบเข้ามาพร้อมกับสิบเหรียญแล้ว
โอกาสที่ชัดเจนกำลังจะเข้ามาแล้ว
มองว่าค่ะช้าหรือเร็วอย่างน้อยไม่เกิน หก เดือนนี้ค่ะ
คนที่เลือกกองนี้ค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จ
ข่าวดีที่เด่นชัดของคุณเลยคือเรื่องงานค่ะ
หากคุณรอคอยงานอะไรบางอย่างโปรเจกต์อะไรบางอย่าง

หาผู้ช่วยที่ดี หากรยานมิตรที่ดี
หาเส้นสายที่ดีเขาจะนำพาคุณให้สำเร็จได้เร็วขึ้น
แต่ถ้าคุณนะคะตะบี้ตะบันทำเองทุกอย่างเนี่ย

คุณก็รู้ไว้ได้เลยค่ะว่าวิธีการที่คุณจะย่อย่นระยะเวลา
ที่คุณจะสำเร็จให้ช้าและเร็วขึ้นเนี่ยคุณต้องไปทางไหน

คุณอยากจะเร่งข่าวดีของคุณให้ดีขึ้นเร็วขึ้น
แนะนำหน่อยค่ะว่าคุณควรจะพกของมีคมเอาไว้กับตัว
ไม่ได้บอกว่าให้คุณพกมีดแค่กรรไกรตัดเล็บก็พอ

คุณสามารถที่จะซื้อและพกเอาไว้ติดตัวได้เลย
เพราะอะไรคะสิ่งเหล่านี้ค่ะจะตัดซึ่งนะ
คนที่จะมาคิดร้ายหรือปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
ที่เข้ามาในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ
แอบดูหน่อยค่ะว่าความเครียดความคิดมาก
กังวลใจของคุณนั้นจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ

อยากทำหลายอย่างไปหมดนะบางคนนะ

แต่ว่าชีวิตเราก็อะไรคะต้องสบายใช่ป่ะ
มันก็เลยทำให้ความสำเร็จของคุณมันช้าไง
แต่จริงๆแล้วคืออะไรคะ ตอนนี้คุณเองอะ

มีแต่คนดีๆรายล้อมรอบตัวคุณเอง
อย่ามัวแต่ก้มหน้านะคะอย่ามัวแต่ขัดแย้ง

คุณเป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องมองนะคะไปสู่รอบกว้างของคุณเองค่ะ
ว่าคนรอบข้างพร้อมที่จะยิ้มแย้มนะพร้อมจะยื่นดอกไม้ให้กับคุณ

แล้วนะคะ ตอนนี้คว้าไว้ให้ได้ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะได้นำพาและย่นระยะเวลาให้กับคนที่เลือกกองนี้แล้วนะ
ดังนั้นอย่ารอช้าค่ะ มองไปเลยค่ะ
ตอนนี้รอบข้างกายคุณมีใครหรือไม่คะ
ถ้ามีลองยิ้มให้เขาเบาๆ และทักเขานะคะว่าสวัสดี
และแน่นอนนะคะว่านี่นะคะก็คือไพ่ของคุณ
เราอย่าลืมค่ะ เราต้องมีอีกหนึ่งใบนะคะ ให้กับคุณ
คุณนะคะเป็นคนที่เวลาจะได้อะไรเนี่ยต้องได้แบบยิ่งใหญ่เกรียงไกรเลิศล่าเก็ตไหม
ดังนั้นค่ะ คนที่เลือกกองนี้เวลาคุณจะประสบความสำเร็จ

ถ้าไม่ดีที่สุดบางทีคุณก็ไม่เลือก
แต่ตอนนี้ค่ะการย่นระยะเวลาของคุณเองไม่ใช่บอกว่าคุณไม่ต้องเลือกนะ

ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ
มองด้านดีเข้าไว้ค่ะและจงชื่นชมแล้วก็ชมเชยตัวเองบ้าง
ยิ่งคุณมองตัวเองในแง่ดีมากเท่าไหนค่ะ
คนรอบข้างก็จะยิ่งมองคุณเข้ามาแล้วก็อยากเข้ามาอยู่ใกล้คุณมากขึ้นเท่านั้น
และแน่นอนว่านี่คือการทำนายของเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่
กับหัวข้อในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหนเข้ามาให้กับคุณ
เป็นการทำนายแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงของคุณ
คนใดคนหนึ่งใช้วิจารณญาณด้วย
และอย่าลืมนะคะ กลับมาพบกับเอมมี่กับรายการทำนายไทยรัฐ

และนี่คือกองที่สามที่คุณได้เลือกกันเอาไว้นะคะ
กับหัวข้อในเดือนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะนำพาข่าวดีด้านไหนเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ

แล้วอธิษฐานไปพร้อมๆกับเอมมี่สับไพ่
มาดูสิคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
จะนำพาข่าวดีด้านไหนเข้ามาในชีวิตของคุณ

จับต้องได้กับพลังงานบางอย่าง

มาเริ่มดูกันเลยดีกว่ากับกองนี้ค่ะ
ใครหลายคนนะคะที่คิดเปลี่ยนแปลงนะ
ไปเที่ยวนะคะ เดินทางไกล
บอกเลยค่ะว่าโชคกำลังจะเข้ามา
ถึงคุณแล้วกองนี้เด่นมากๆเลยค่ะ
ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง

ปัญหาหลายอย่างที่คุณเจอกำลังจะคลี่คลาย
เพราะความพยายามและความมุ่งมั่นของคุณเอง
พยายามทำตัวให้สนุกสนานเข้าไว้ในช่วงนี้
ให้ดูสดใสให้ดูเป็นเด็กอ่อนวัยกว่าเดิม
แต่งตัวก็ให้แบบนี้ค่ะมีลายดอกหน่อยนะ

ช่วงนี้การทำบุญกับสัตว์นะคะจะช่วยกับคุณได้
ช่วยให้คุณเสริมดวงให้คุณได้พลังงานดีๆ
แต่แน่นอนค่ะใน ห้า ใบนี้เขาบอกมาเลยค่ะว่า
ข่าวดีของคุณข้อที่หนึ่งที่คุณจะได้
ไม่ช้าก็เร็วภายใน เจ็ด เดือนนี้ค่ะ

ได้ยกย้ายไปบริษัทที่ใหญ่ขึ้นนะ
ในเรื่องการงานนะถ้าใครกำลังรออยู่นะ

ใครอยู่ในช่วงสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา
หรือคนทำงานที่จะรอสอบสัมภาษณ์
คุณก็มีเกณฑ์ได้รับชัยชนะนะคะภายในช่วงไม่เกินเจ็ดเดือนนี้ค่ะ

ใครกำลังวางแผนแบบอยากจะไปช่วงปีหน้าปีนี้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกมาเลยค่ะว่าหนึ่งนะคะ
คุณอาจจะได้ไปพบรักค่ะในที่แดนไกล

อีกอันนึงค่ะที่เราอยากจะบอก
เมื่อกี้บอกแล้วว่าคุณจะมีโอกาสที่จะพบรักเนาะ
แต่คุณต้องทำตัวให้สนุกสนานเข้าไว้นะคะ

ควีนดาบขึ้นมาพร้อมคิงดาบนะคะ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เปิดมาได้ไพ่
ทั้งคิงดาบแล้วก็ควีนดาบในเวลาเดียวกันเนาะ
เขาเรียกว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน
ดังนั้นค่ะความอ่อนหวานไม่ค่อยมีเลยสำหรับกองนี้นะคะ

แข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครใช่ป่ะในกองนี้นะ

เพื่อนๆกองนี้ที่เข้ามาเลือกนะ โชคดีของคุณ
ข่าวดีของคุณที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกเลยก็คือ
คุณจะได้เจอกับคนที่เป็นคนที่เลเวลเดียวกัน
นอกจากการโปรโมตตัวเองในตำแหน่งหน้าที่การงานใช่ป่ะ

ถ้าเกิดคุณโสดมานานแล้วเข้ามาเลือกนะคะทำตัวให้สนุกเข้าไว้
คุณมีเกณฑ์ได้ได้เจอใครสักคนนึงอะ

และนะคะต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ความรักความสัมพันธ์การสานสัมพันธ์ของคุณเองเนี่ย

เราเลยพยายามบอกว่าคุณต้องพยายามใส่เสื้อผ้าให้ดู
สดใสน่ารัก สีพาสเทลต้องเข้า

ทำให้เป็นรูปคลื่นน้ำเอาไว้ค่ะ
เพราะอะไรคะพลังงานจากคลื่นหรือพลังงานจากน้ำนะคะ
จะช่วยส่งเสริมคุณค่ะ ให้คุณอ่อนโยนมากขึ้น

แม้มันมีเรื่องนักสู้ขึ้นมาเยอะขนาดนี้ค่ะ
เจ็ดคทาที่ขึ้นมาต้องการจะบอกอะไรเราคะ

เพราะชีวิตของคุณเองเนี่ยเวลาจะได้อะไรนะ
มักจะได้ในสิ่งที่แบบเด็ดดวงเด็ดสระตีกันเลยทีเดียว

คุณต้องสู้สู้ชีวิตเพื่อการมีครอบครัว
กองนี้หลายคนอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะที่เขามาเลือก
แต่ถ้าคุณมีครอบครัวแล้วก็อาจจะเหนื่อยกับเรื่องครอบครัวหน่อยนะ

หากคุณจะสู้หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งหรือการพยายามของคุณเอง
จะสำฤทธิ์ผลมาได้เพราะคนรอบข้างด้วย

คุณทำอะไรให้เป็นอิสระเสรีมีความสุขได้
แต่คนรอบข้างบอกเลยค่ะพร้อมสนับสนุนคุณ
แต่คุณเป็นคนที่ชอบแบบทำอะไรด้วยตัวเองไง
สู้ด้วยตัวเองทำอะไรเองมีอะไรไม่ค่อยปรึกษา
เป็นเพราะคุณยังรู้สึกว่าฉันยังไม่เจอคนที่ฉันจะปรึกษาได้
แต่ตอนนี้ค่ะคนคนนั้นกำลังจะมาปรากฏกายรอบข้างคุณ

ถ้าเกิดคุณได้เจอคนคนนั้นกลับมาเม้นบอกเอมมี่หน่อยได้ไหม
เอมี่จะได้รู้นะคะว่าภายใน เจ็ด เดือนนี้บางทีอาจจะเหลือแค่ เจ็ด วันเองก็ได้

สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเลยนะคะว่าราบรื่นสนุกสนาน
แล้วคุณก็จะสดใสหลังจากเปลี่ยนพลังงานหลาย ๆ อย่าง

คุณจะได้ทั้งทรัพย์สินบริวารและเงินทองนะ
อีกอันนึงค่ะ บอกแล้วนะ กองนี้เด่นมากๆเลย
กับเรื่องของคู่หลายคนอยากรู้ค่ะ

คุณอยู่กับทำนายไทยรัฐ คุณจะต้องรู้ให้ลึกรู้ให้จริงนั่นเองค่ะ
ดูหน่อยค่ะว่าคนที่คุณกำลังจะได้เจอ
โอ้ยแต่ละแต่แล้วตื่นเต้นเหลือเกิน
แต่ดันเป็นไพ่พระนะคะ
ไพ่พระเนี่ยบอกเลยว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เด่นเรื่องความรักถูกไหม
แล้วบอกแล้วว่าคุณเป็นทั้งเนี่ยเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกัน

การงานนะอุ้ยเครียดปะล่ำปะเหลือนะคะ

คุณต้องอาจจะสีพาสเทลเนาะอย่าลืมนะ

เวลาคุณเจออะไรข่าวดีอะไรมานะ

นี่ไง โอ้โหปะทะปะโถบอกเลย
กองนี้นะคะเราบอกแล้วว่าคุณจะเจอคนที่เข้ากับคุณมากๆ

มันไม่ได้เด่นในเรื่องของความรู้สึกความโรแมนติกระหว่างกันเท่าไหร่

ดังนั้นค่ะ คุณที่เลือกกองนี้ทำตัวอ่อนหวานเข้าไว้
เอาง่ายๆเลยคือแกล้งไม่รู้บ้าง
แต่เราต้องไม่พูดไม่รู้สามรอบโอเคไหมคะ
เออ ไม่งั้นมันจะเป็นอะไรคะ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
บ้าจริงนะคะตอนนี้แล้วบอกเลยนะคะว่า
ดาบค่ะแอบมองระแวงอะไรกัน

แต่บอกแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาแล้วอะ
ดังนั้นตอนนี้นะคะ ใครที่เลือกกองนี้เปิดใจได้เลย
โอเคป่ะคะถ้าคุณเปิดใจแล้วอย่าเบื่อไปก่อนเท่านั้นเองค่ะ
ขอหนึ่งใบให้กับคุณเลยแหมข่าวดีเยอะเหลือเกินกองนี้
อาจจะดูเหนื่อยไปหน่อยอาจจะดูแบบว่าต้องพยายามหน่อย
แต่เวลาได้เนี่ยมันจะได้แล้วแบบว่าจับอยู่หมัดจับอยู่มือเลย
รอไปเถอะแล้วพอได้เนี่ยมันคุ้มมากๆ
ใบค่ะที่ไพ่อยากจะบอกเลยเป็นใบสรุปของเราและดีด้วย
คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยเป็นพลังงานที่ตัวฉันเองเนี่ยอยู่ในน่านน้ำเห็นไหม

ใกล้น้ำไปให้อาหารปลาบ้าง ก็เป็นการเสริมดวงให้กับคุณ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะส่งมอบพลังงานดีๆนี้มาให้กับคุณเร็วขึ้น
คิงถือถ้วยค่ะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ท่ามกลางกระแสน้ำนะ
พลังงานของคุณบอกมาแล้วค่ะว่าไม่ว่าจะมีกี่ปัญหา
ไม่ว่าจะมีกี่อุปสรรคฉันก็ไม่หวั่น
เพราะว่าอะไรคะฉันทนได้ฉันรับฟังทุกอย่างเลย
แต่คุณเองลึกๆเองเนี่ยถ้าเกิดคุณเหงา
ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วที่คุณจะต้องเปิดใจตัวเองนะ
เดินออกมาซะกระโดดลงน้ำนะอาจจะเวอร์ไป
ใช่ป่ะแต่บอกว่าน้ำอันนี้ค่ะหินแท่งนี้กำลังลอยไปเรื่อยๆแล้วนะ
กำลังจะพาคุณให้ไปเจอกับบางอย่าง มองไปข้างหน้าไกลๆ

และแน่นอนค่ะ ขออีกนิดหนึ่งแล้วกัน
เป็นของแถมน้ำจิ้มให้กับคนที่เลือกกองสาม
ช่วงนี้ค่ะถ้าคุณไปสถานที่ใกล้น้ำ

อยู่ดีมีคนมาชวนคุณไปพัทยาไปหัวหินอะไรแบบนี้ไปริมน้ำ
บอกเลยค่ะว่าสถานที่ตรงนั้นแหละทำตัวให้สดใสสว่างไสวเข้าไว้
วิ่งเริงร่าท่ามกลางสายหมอกและทะเลทรายนะ
แล้วคุณก็จะได้พบเจอกับใครบางคน
แต่เหมือนกันนะคะ ในเวลาเดียวกันค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีคนมาชวนคุณไปพัทยา

ดังนั้นสิ่งนี้นะคะมันก็อาจจะทำให้ได้รู้เลยนะว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบอกเราแล้วว่าเฮ้ยมันจะไม่ได้

ทาครีมกันแดดแล้วไปเริงร่าท้าแดดเลย
แล้วก็อย่ารีบร้อนกระโดดลงน้ำทำตัวให้สวยก่อน
เครื่องสำอางเนี่ยต้องเป๊ะปังมันจะได้ไม่ละลายไป
แล้วเรามารอดูกันนะว่าถ้าเกิดคุณได้ไป

คุณได้เจอใครบางคนที่สมน้ำสมเนื้อกับคุณหรือไม่
ถ้าใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะบอกคุณเลยค่ะว่า
คุณจะต้องได้แน่นอนกับคนรักที่เหมาะสมกับคุณ
และนี่ก็คือเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนี้นะคะ

จะนำพาข่าวดีด้านไหนเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ
และแน่นอนว่านะคะนี่คือการทำนายโดยภาพรวม

ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
และอย่าลืมนะคะ กลับมารับพลังงานดีๆ
พลังงานบวกแบบนี้กับเอมมี่กับทำนายไทยรัฐค่ะ